ท่านผู้ชมครับช่วยกันดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เพราะว่าสงสัยสาเหตุความพิรุษในการเสียชีวิตของสามี
ว่าจะมีเงื่อนงำหรือไม่เป็นฝีมือแก๊งเงินกู้นอกระบบทวงหนี้โหดหรือเปล่านะครับ
พินพรมกันอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
หลังจากที่นายยอดชายแสนสงอายุสี่สิบหกปีที่เป็นสามี
ผูกคอตายที่บ้านพักที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเมื่อห้ากรกฎาคมนะฮะ
บอกว่าสภาพศพสามีคือใส่เสื้อยืดสวมกางเกงกีฬามีเชือกลูกเสือสีแดงมัดที่คอ
โยงกับขื่อในห้องนอนเท้าเนี่ยยืนอยู่ที่พื้นห้องลักษณะงอเข่า
แล้วมีเลือดไหลเนี่ยอาบมาที่ช่วงล่างนะฮะลักษณะการเสียชีวิตก็มีร่องรอยบาดแผล
ที่อวัยวะเพศมีรอยช้ำตามร่างกายด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนเมษายนเธอบอกว่าได้ไปกู้เงินจากในทุนเงินกู้นอกระบบ
แล้วได้ข้อมูลมาจากใบปลิวที่ส่งไปตามหมู่บ้านอะนะ
ก็ไปกู้มาจากเจ้าหนี้คนหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเพื่อเอามาประกันตัวลูกชาย
ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดก็ตกลงกับเจ้าหนี้ว่า
เดี๋ยวจ่ายดอกเบี้ยให้วันละห้าร้อยบาทกู้หนึ่งหมื่น
จ่ายดอกเบี้ยวันละห้าร้อยนะฮะ ต่อมาเธอก็ได้ไปกู้ให้เพื่อนเธออีกสองคน
รวมเป็นเงินกว่าเจ็ดหมื่นบาทจากเจ้าหนี้อีกห้าราย นี่นะ ค่ะ
โดยที่เจ้าหนี้เนี่ยเป็นฝ่ายมาเก็บดอกที่เธอเธอเนี่ยกู้ให้เพื่อน
เพื่อนของเธอเนี่ยสองคนนั้นก็จะเอาเงินดอกเนี่ยมาฝากไว้ให้เธอทุกวันทุกวัน
กระทั่งยี่สิบนะวันที่ยี่สิบของเดือนที่ผ่านมานะครับ
เพื่อนสองคนนี้หนีฮะหนีหายไปจากหมู่บ้านเลย
เธอต้องเป็นฝ่ายรับภาระในการจ่ายดอกเบี้ยแทนเพื่อน รวมแล้วเท่ากับว่าเธอต้องรับผิดชอบเงินต้นทั้งหมด
ของเธอด้วยของเพื่อนด้วยแปดหมื่นบาทแล้วจ่ายดอกเบี้ยวันละสี่พันบาท
เรื่อยมาจนถึงสี่กรกฎาคมเธอไม่มีเงินจ่ายดอก
ตัดสินใจไปหาน้องสาวที่บึงการเพื่อไปขอยืมเงินตั้งใจว่าจะเอามาปิดเลย
ปิดบัญชีหนี้เลยแปดหมื่นบาทเนี่ยเพราะว่ารวมแล้วมีเจ้าหนี้อยู่เนี่ยทั้งหมด
หกรายนะครับ เย็นห้ากรกฎาคมเธอไปสี่กรกฎานะ
วันที่ห้ากรกฎาคมเธอโทรมาหาลูกชายคนเล็กเพื่อจะคุยกับพ่อคุยกับสามี
แต่ลูกชายเนี่ยกลับถึงบ้านนะบอกว่าเข้าห้องพ่อไม่ได้
เพราะว่าประตูล็อกไว้ลูกก็ไปเรียกพี่ชายที่บ้านเพื่อนให้มาดู
พอลูกคนโตกลับมาถึงบ้านก็เข้าไปห้องนอนตัวเอง
ปีนผนังห้องนอนเข้าไปข้ามไปยังห้องของพ่อปรากฏว่าพ่อผูกคอตาย
น้องชายก็ไปเรียกญาติให้มาช่วยดูนะครับแล้วก็แจ้งตำรวจ
กับญาติญาติบอกว่าไม่เชื่อว่าสามีผูกคอตายเพราะไม่มีเหตุจูงใจอะไรเลย
เชื่อว่าถูกฆาตกรรมแน่แล้วต้องเป็นฝีมือกลุ่มเจ้าหนี้นอกระบบ
ที่เธอไปกู้เงินมาแล้วไม่ได้จ่ายดอกหลังจากสามีเสียชีวิตกลุ่มเจ้าหนี้
ไม่ติดต่อมาที่เธอเลยนะวันเกิดเหตุก็มีชาวบ้านเนี่ย
เห็นรถหลายคันมาจอดวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลายครั้ง
บ้านใกล้ก็มีคนเห็นอยู่ว่ามีรถมาจอด
วันนั้นก็มีรถมาหลายคันเหมือนกัน สามสี่คันเหมือนกัน ที่ที่ที่ไปที่บ้าน

แล้วเขาได้ยินเสียงคุณพ่อไหมได้ยินไหม ไม่
ไม่ ไม่ได้ยินเสียง

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่
เพราะว่าแกรักครอบครัวแกรักลูกชายคนนี้
ปมเชือกเชือกอยู่ฝั่งนี้ คอคนเราต้องไปฝั่งนี้
แต่นี่เชือกกับคออยู่ทางเดียวกัน
มันจะต้องเสียชีวิตก่อนแล้วค่อยไปผูก
ถ้าว่าผูกตัวเองเนี่ยลงจากเก้าอี้ปุ๊บ
หรือว่าสิ่งของที่มันเอายืนขึ้นไปเนี่ย
หลุดออกปุ๊บมันจะต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
แต่นี้และสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า
ถังกับเก้าอี้ที่เขาไปลองด้วยกันลองพื้นขึ้นไปอะ

ขาก้าวขึ้นไปมันก็ลื่นถลายแล้ว

คือนายสุริยาคนนี้เขาเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วเป็นอาสาสมัครทำศพประจำอำเภอด้วย
เขาบอกว่ามีจุดสังเกตที่มันผิดปกติหลายอย่าง

ตำรวจสพนเรือก็หาหลักฐานหาพยานเพิ่มนะคะ

ที่ต้องรอประมาณสัก สองสาม วันนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดไปเจอแก๊งทวงหนี้นอกระบบในพื้นที่
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกมาคุยให้หมดนะคะ
เพื่อเชื่อมโยงว่ามีประเด็นไหนที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้บ้างไหม

ก็ขอส่งศพไปตรวจพิสูจน์อีกครั้ง

ผลการตรวจศพรอบแรกยังไม่ออกมา